เจ้าหน้าที่ต่างก็เร่งที่จะช่วยชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งฮะ

มันถูกกระแสน้ำดันเข้าไปติดอยู่ภายในท่อ
แล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ข้างบนก็พยายามลุ้นเลยนะฮะ
ที่จะให้ผู้ชายคนนี้มีชีวิตรอดให้ได้
และท้ายที่สุดเจ้าหน้าที่สามารถที่จะนำผู้ชายคนนี้ออกมา
แต่อยู่ในสภาพที่เสียชีวิตแล้วคุณนะครับ
ทั้งที่เขาเป็นพลเมืองดีนะ
เป็นชาวบ้านที่มาช่วยกันในการลอกท่อตรงนี้นะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่และชาวบ้านเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็พยายามนำชายหนุ่มวัยสี่สิบสามปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่ถูกน้ำป่า
มันดูดเข้าไปในท่อระบายน้ำทางลอดถนนขนาดใหญ่นะครับ
แล้วก็มันมีเศษไม้มีวัชพืชติดขวางจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาทั้งเศษกิ่งไม้วัชพืชอะไรออกก่อน
แล้วก็พยายามสู้กับแรงของน้ำด้วย
ในการที่จะนำร่างของหนุ่มวัยสี่สิบสามปีนี้ออกมาจากท่อนะครับ
ก่อนหน้านั้นได้รับแจ้งว่ามีคนศูนย์หายบริเวณฝ่ายชะลอน้ำ
ภายในอุทยานไทยประจันทร์หมู่สองตำบลยางหัก
ที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุเป็นท่อระบายน้ำข้ามถนน
คือมุดใต้ถนนขนาดใหญ่เป็นท่อใหญ่เลยนะฮะ
จำนวนสามท่อน้ำมันไหลแรงมาก
เนื่องจากก่อนหน้านั้นวันสองวันนะคุณ
ฝนตกในพื้นที่แล้วก็มีน้ำป่าไหลหลากด้วยนะครับ
ทางญาติของผู้ชายคนนี้ยืนยันว่า
ผู้ชายคนนี้คือนายพิสารสาลีผลอายุ สี่สิบสาม ปี
ถูกน้ำที่ไหลแรงซัดจนร่างเข้าไปติดอยู่ภายในท่อน้ำ
เจ้าหน้าที่ครับต้องประสานรถแบ็คโฮลมาช่วยกันขุด

จนกระทั่งพบศพของนายพิสารติดอยู่ภายในท่อ
โดยมีบรรดาเศษกิ่งไม้แล้วก็พวกวัชพืชปิดบังร่างอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ แปด พฤศจิกายน
ที่ผ่านมานะครับเกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
จนถึงช่วงสายของวันที่เก้าพฤศจิกายนตกข้ามวันข้ามคืนแล้วครับ
หลังจากนั้นก็มีน้ำป่าไหลหลากได้พัดพาเอาเศษกิ่งไม้จำนวนมาก
มาติดบริเวณหน้าท่อระบายน้ำทำให้น้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับ
ตัวของผู้ตายกับเพื่อนบ้านจึงช่วยกัน
ดึงเศษกิ่งไม้ออกจากบริเวณท่อตรงนี้

แต่ทีนี้ครับนายพิสาเกิดพลัดตกลงไปในน้ำ
และกระแสน้ำที่ไหลแรงดูดร่างเขาเข้าไปในท่อ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ไม่สามารถช่วยเหลือได้นะครับ
เนื่องจากน้ำไหลแรงมาก
แล้วก็ชาวบ้านเองก็กลัวจะได้รับอันตราย
ก็เลยต้องประสานขอเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ

นายพิสารนั้นเสียชีวิตติดคาอยู่ในท่อนะครับ
ตอนนี้ญาติได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล

ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติทุกคนนะครับ